ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ที่ร้านข้าวต้มกลางเมืองยะลาเลยคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคนบาดเจ็บผู้ก่อเหตุคนเสียชีวิตนะคะ
เป็นทหารค่ะนะคะแล้วก็เกิดเหตุในร้านข้าวต้มค่ะ
ตำรวจสพเมืองยะลานะคะไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุค่ะ
ก็พบศพของจ่าสิบเอกธวัฒน์วงพลายเป็นรองผู้บังคับกองร้อยทหารพรานสี่
ถูกยิงถึงเก้านัดค่ะเสียชีวิตในร้านข้าวต้มริมถนนจงรักที่อำเภอเมืองยะลา
ในร้านนี้มีคนเจ็บอีกคนนึงนะคะบาดเจ็บก็คืออาสาสมัครทหารพรานรัชชานนท์ลายสิงห์
สังกัดเดียวกันกับผู้เสียชีวิตนะคะถูกยิงที่ขาซ้ายได้รับบาดเจ็บค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุรอมอบตัวก็คือร้อยโทพจรินวังขุนพรม
สังกัดกองร้อยหนึ่งห้าสองกองพันที่สามพร้อมทั้งอาวุธปืนกึ่งอัตโนมัติขนาดเก้ามิลลิเมตร
กระบอกกระสุนในแมกกาซีนเหลือสี่นัดค่ะทั้งหมดเป็นทหารหมดเลยคุณนัทพงศ์
เขาบอกก่อนเกิดเหตุเนี่ยทุกคนก็คือมาจากที่อื่นนะคะ
ต่างฝ่ายต่างมาทานข้าวต้มกันแล้วก็นั่งโต๊ะใกล้กันโดยบังเอิญ
ปรากฏว่ามีปากเสียงโต้กันไปโต้กันมาแล้วก็เกิดการทะเลาะวิวาท
จนกระทั่งนำไปสู่การชักปืนยิงตอบโต้กันและมีคนบาดเจ็บคนเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เราจำลองภาพเหตุการณ์ให้ดูนะคะนี่คือเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
แล้วก็เสียชีวิตคนหนึ่งบาดเจ็บอีกคนนึงผู้ก่อเหตุรอมอบตัวทั้งหมดเป็นทหารหมดเลย
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลา
ติดตามความคืบหน้าคดีนี้ค่ะนะคะคือเขาบอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ตอนที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้ที่มากินข้าวต้มกันเมาหมดเลยค่ะ
มึนเมาหมดเลยคือดื่มมาจากที่อื่นแล้วก็มากินข้าวต้มกันที่ร้านนี้
มันก็เลยมีการทะเลาะวิวาสเกิดขึ้น
ทะเลาะวิวาสมาจากการพูดข่มกันไปมาเรื่องยศตำแหน่งที่แตกต่างกัน
เนี่ยค่ะ ผู้ก่อเหตุล่าสุดนี้ก็ มีการดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นและพยายามฆ่าค่ะ
ทั้งคู่นะครับก็ทะเลาะกันในร้านข้าวต้ม
แล้วก็ผู้ที่ ก่อเหตุก็ชักอาวุธปืนยิง
สาเหตุก็เกิดจากการทะเลาะวิวาทกันครับ
ก็เป็นการพูดข่มกันนะครับในเรื่องของศักดิ์ศรีนะครับ
ก็คงเป็นประเด็นในเรื่องของการข่มเรื่องของ เรื่องยศเรื่องตำแหน่งกัน
ครับ ก็ทราบว่าทั้งคู่นะ
ดีนี้ค่ะคือที่อยู่ในความสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ทุกฝ่ายเป็นทหารหมดเลย อ่าแล้วจะยังไงต่อไปนะคะ แล้วประชาชนก็หวาดระแวงนะคะ
มีปืนมาอยู่ในนอกสถานที่แบบนี้พกปืนมาแบบนี้ด้วย
แม่ทัพภาคที่สี่เนี่ยคือก็บอกว่าได้มีการกำชับกำลังพลทุกฝ่ายแล้ว
อย่าพกอาวุธติดตัวเมื่อต้องไปกินดื่มเที่ยว
ส่วนคนที่พกพาอาวุธในการปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องระมัดระวังและมีสตินะคะ
ความผิดที่เกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องถูกส่งตัวขึ้นสารทหารนะคะ
จุดเกิดเหตุวันนี้ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบดูค่ะ
โอ้โหร้านข้าวต้มร้านนี้ก็ขายของไม่ได้ค่ะ
วันนี้เพราะว่าเมื่อคืนมีคนเสียชีวิตอยู่นะคะ
ก็ต้องปิดร้านทำความสะอาดเคลียร์สถานที่
ชาวบ้านนี่บอกโอ้โหเห็นใจร้านนี้จริงนะคะ
เนี่ยค่ะเพราะว่าส่งผลกระทบกับการทำมาหากินของเจ้าของร้านเลยนะคะ
วันนี้ทางโฆษกกอรมน นะคะพันเอกเกียรติศักดิ์นีวงศ์นะคะ

บอกว่าทางผู้บังคับบัญชาจะไม่ปกป้องแน่นอน
จากบทลงโทษทั่วไปแล้วจะต้องถูกขังคุกโดนตีตรวนแน่นอน

ไม่มีชาวบ้านได้รับผลกระทบก็ต้องขึ้นสารท
ที่ค่ายองคยุทธบริหารที่จังหวัดปัตตานี
ขึ้นสารทหารยังไงก็ต้องโดนตีตรวนแน่นอน
และต้องรับโทษมากกว่าปกติค่ะ